ดูประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะช่วงนี้ร้อนระอุเหลือเกิน
เพราะว่าเป็นวันแรกของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
หก รัฐมนตรีเป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีค่ะ
บรรยากาศดุเดือดตั้งแต่วันแรกเลย

รวมถึงอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนพูดถึงพูดถึงกัน
ที่บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับหน่วยงานหลายหน่วยงานของไทย
เรื่องนี้อดีตโฆษกของพักอนาคตใหม่
เขาออกมาอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภาค่ะ

ไปดูก่อนเลยค่ะนายกรัฐมนตรีออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ
ถึงประเด็นนี้เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจบ้าง
ก็เป็นโอกาสที่ดีแหละที่จะตรวจสอบรัฐบาล
ถามมาก็ตอบไป มีรายงานมานะคะว่า
ระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้
นายกรัฐมนตรีได้บอกว่าภรรยาเนี่ย
เตือนสติบอกอย่าทำคิ้วย่น หน้าบึ้ง ให้ใจเย็น ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่
นางสาวพันนิกาวานิสหรือว่าคุณช่ออดีตโคศก
พรรคอนาคตใหม่ได้มีการอภิปรายนอกสภา
โดยมีการย้อนถามผู้สื่อข่าวด้วยนะว่า
นักธุรกิจพอที่พูดถึงพูดถึงใครล่ะ
พูดตรงสิมันโยงไปถึงใครยังไง
พลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้ฝ่ายกฎหมายพิจารณาตรวจสอบ

ว่าเข้าข่ายการกระทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
มันมันสร้างผลกระทบหนักมากให้กับอดีตผู้นำมาเลเซีย

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโดนทุจริตไปหนัก
โดนถึงขั้นเป็นคดีความจับเข้าคุกกันเลยทีเดียว
ทีนี้คุณช่อเป็นคนเปิดประเด็นว่า
หน่วยงานของไทยหลายหน่วยงาน
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการปกปิดเรื่องทุจริตนี้เหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณช่อกล่าวอ้างมานะคะ จากการอภิปรายนอกสภา เธอบอกว่าเธอต้องการให้รัฐ
ความรับผิดชอบแล้วก็แสดงความจริงใจกับประชาชนแต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือการถูกฟ้องร้องก็อยากให้นำหลักฐานออกมาชี้แจงด้วย

เพราะว่าถ้ากลัวเธอก็คงไม่เดินมาอยู่ตรงจุดนี้
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อก่อนว่า
เพราะว่านายกมีการสั่งการแล้วเหมือนกันนะคะว่า
ให้หน่วยงานที่ถูกนางสาวพันนิกาพาดพิงเนี่ย
ออกมา ชี้แจงและฟ้องร้อง ต้องชี้แจงนะ
ให้ออกมาชี้แจงและฟ้องร้องนะคะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของคณะอนาคตใหม่กันหน่อย
หลังจากถูกยุบพักไปความเคลื่อนไหวมีอย่างต่อเนื่องค่ะ

แล้วก็นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลเดินทางเข้ารัฐสภา
ติวเข้มให้กับสสอนาคตใหม่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ
ซึ่งข้อมูลที่นายปิยบุตรเตรียมไว้
ก็จะมอบหมายให้กับนายพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นผู้อภิปรายแทน
โดยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เริ่มขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งของวันนี้แล้วนะคะ
นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์ผู้นำฝ่ายค้าน
ก็รายเหตุผลที่ต้องยื่นยติครั้งนี้
มีการมอบหมายให้นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร
สสมหาสารคามพักเพื่อไทย
พิปรายพุ่งเป้าไปที่นายกรัฐมนตรีโดยตรงด้วย
เป็นยุคที่เงินกำลังหมดคลัง
ไม่ยึดตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
รุแก่อำนาจขาดภาวะผู้นำ
ไม่เสริมสร้างให้ทุกภาคส่วนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างเป็นธรรม
ผาสุกและสามัคคีปองดองกัน
สนับสนุนสินค้าการเกษตรเกือบทั้งหมด

ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านกลัว ว่าเขาจะหากล่าวหาว่าท่านเป็นประชานิยม

ท่านทราบหรือไม่ว่าสิ่งที่ท่านทำไปวันนั้น ได้ทำลายกำลังซื้อส่วนใหญ่ของประเทศ
ท่านทำลายพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่
จนถึงวันนี้พวกเขาก็ยังไม่มีท่าทีว่า กำลังจะฟื้นตัว
กำลังซื้อของประเทศจึงฟุบตั้งจนถึงขีดอันตรายตั้งแต่วันนั้นมา
ซึ่งยังหาหนทางแก้ไขไม่ได้เลย
หลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งไม้ต่อให้กับนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม
อภิปรายพุ่งเป้าไปที่นายกโดยตรงเลยนะคะ
ทั้งเรื่องของที่ดินของคุณพ่อของพลเอกประยุจันทร์โอชา
ว่าเอ๊ะทำไมราคาขายกับราคาประเมินมันต่างกันมากมาย
ทีนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นตรงที่นายุทธพงศ์เนี่ย
ใช้คำว่าคุณประยุทธ์คือเรียกนายกว่าคุณประยุทธ์
คุณประยุทธ์ตลอดการอภิปรายเลยจนกระทั่งคุณปรินา
แล้วก็สอสอภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ ประท้วง
โวยวายว่าไม่สุภาพเลยที่ใช้คำว่าคุณประยุทธ์
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์มีตำแหน่งพระราชทานก็คือเป็นพลเอก
ควรต้องใช้คำนี้ก็ร้อนถึงขั้นประธานนี่แหละค่ะคุณชวน
ต้องเป็นคนวินิจฉัยซึ่งคุณชวนก็บอกว่า
คำว่าคุณประยุทธ์มันก็สุภาพแล้ว
แต่ว่าคุณปรินาก็ยังยังแย้งอยู่บอกว่าเอาคุณชวนลองนึกดูสิ
คุณชวนในฐานะประธานถ้าเกิดคนเรียกคุณชวนว่าคุณชวนแบบนี้
เหมาะสมไหมจะพิจารณายังไงคุณชวนเลยตอบกลับนิ่มๆบอกว่า

มาจริงการทำหน้าที่ของคุณชวนคราวนี้เนี่ยมีคสคำเด็ดอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพออภิปรายเสร็จแล้วเนี่ยจะมีโค้ดคุณชวนออกมาเยอะขนาดไหน
ใช่ค่ะอยากให้ติดตามกันนะเพราะว่าจริงมันก็เป็นเรื่องราวของประชาชนคนไทย
ที่เราต้องรับรู้ข้อมูลทั้งสองด้านนั่นแหละ